เพราะว่าดวงมีเกณฑ์จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
ความสำเร็จมาแบบฟ้าผ่าเปรี้ยงอย่ารอช้าเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูราศีแรกกันเลยนะคะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงดีความสำเร็จมาแบบกระทันหันนั่นก็คือ
ชาวราศีมังกรนั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
ในสายตาคนอื่นคุณอาจจะดูแบบเป็นคนเงียบ
ดูแบบการงานไม่ค่อยโดดเด่นอะไรนะคะแต่ตอนนี้กราฟดวงการงานของคุณ
กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะส่งผลทำให้การงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
ไม่ว่าคุณจะทำงานแนวไหนจะทำงานประจำหรือว่าเป็นข้าราชการหรือทำการค้าขาย
ก็เรียกได้ว่าเฮงปังเกินความคาดหมายอย่างแน่นอนเลยค่ะ อีกราศีที่เฮงตามมาติดๆเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงการงานมีความโดดเด่นอย่างมากมากเลยค่ะแต่ถ้าเราจะบอกว่า
พอเป็นราศีที่ดวงดีแล้วต้องเป็นราศีที่สบายใช่ไหมตอบได้เลยค่ะว่าไม่ใช่นะคะ
เพราะว่าชาวราศีกรกฎก็คงจะยังต้องเหนื่อยต่อไปค่ะแต่เหนื่อยแล้วดี
เหนื่อยแล้วคุ้มเหนื่อยแล้วเห็งอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ
ส่วนอีกราศีที่ดวงการงานปังแรงแซงไปหลายราศีเลยค่ะคือชาวราศีเมษนะคะ
สำหรับชาวราศีเมษค่ะดวงการงานของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อาจจะเป็นการเปลี่ยนงานไปเลยหรือว่าเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะคะ
หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในสายงานการทำงานค่ะเช่นในเรื่องของการเปลี่ยนผู้บังคับบัญชาหรือว่าเปลี่ยนผู้ร่วมงานนะคะ
แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาสิ่งดีดีเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษค่ะถ้าเราพูดโดยรวมนะคะ
ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน
ก็จะเกิดสิ่งดีดีขึ้นนะคะแต่ว่าเวลาที่ดวงดีค่ะก็มีจำกัดนะคะ
เพราะฉะนั้นน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักอยากจะทำอะไรก็ต้องรีบรีบลงมือทำนะคะ
ฉะนั้นโอกาสดีดีอาจจะหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายก็ได้นะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมนะคะ
ไม่ได้อยู่ในลิสต์สามราศีผู้โชคดีนี้ค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปไหว้ขอพรสามศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ
รับรองว่าเฮงปังสมใจแน่นอนหรือว่าถ้าสามราศีที่โชคดีอยู่แล้ว
อยากจะโชคดีอีกขั้นหนึ่งก็สามารถไปไหว้ขอพรได้ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับศาลเจ้าที่แรกนะคะ
ที่ไปไหว้แล้วเฮงปังในเรื่องของการงานอย่างแน่นอนเลยค่ะก็คือสารไต่เซียหุกโจ้นะคะ
สารไต่เซียหุกโจ้ค่ะจะอยู่ใกล้กับวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครนะคะ
ไก่ขอแนะนำเลยค่ะโดยเฉพาะที่ใครที่เพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวเพิ่งเริ่มงานนะคะ
ถ้าไปไหว้ที่นี่รับรองว่าดีเฮงปังสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับศาลเจ้าอีกที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกคนไปไหว้เพื่อขอพรในเรื่องของการงานค่ะนั่นก็คือที่ศาลเจ้าพ่อเสือบางหว่ากรุงเทพมหานครนะคะ
ที่นี่ถือว่าเป็นสารเจ้าที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมากเลยค่ะถ้าใครจะไปขอพรให้การงานการค้าขายเจริญก้าวหน้า
รุ่งเรืองต้องพุ่งไปที่นี่แบบด่วนๆเลยค่ะ สำหรับศาลเจ้าที่ที่สามนะคะ
หมอไก่อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปไหว้เพื่อขอพรในเรื่องของหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้านะคะ
นั่นก็คือที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูเยาวราชกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการขอเกี่ยวกับเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ
ให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยเฉพาะว่าถ้าใครที่เป็นข้าราชการหรือว่าทำงานในองค์กรใหญ่นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำว่าให้ไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูนะคะรับรองว่าหน้าที่การงานจะเจริญก้าวหน้านะคะ
แถมบริวารยังจะดีอีกด้วยค่ะ ถ้าใครที่อยากจะโชคดีในเรื่องของการงานนะคะ
ไปไหว้สามสารเจ้าที่หมอไก่แนะนำไปรับรองว่าดีสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ
วันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สาธุหมอไก่ ขอบคุณหมอไก่ด้วย